วันนี้ก่อนครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เพลิงไหม้และเป็นซอยแคบมาก
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำรถดับเพลิงเข้าไปได้ต้องต่อสายเข้าไป
และจุดนี้มีห้องเช่าหลายห้องติดกันนะครับ
เหตุการณ์แรกนี้มีเด็กหญิงวัยสิบสามเสียชีวิตคาห้อง
พี่แจ้งเป็นซอยแคบใช่ไหมคะ ใช่รับแจ้ง ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ฝั่งนี้ ลามแล้วครับลามแล้วครับแสงเพลิงระดับ สี่ถึงห้า ครับตอนนี้ครับ
นี่ครับเพลิงไหม้ใหญ่ครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้นบริเวณเนี่ยซอยนราธิวาสราชนครินทร์
หรือว่าซอยพิชัยหนึ่งแขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาธรณ์กรุงเทพนะครับ
คุณเห็นไหมว่าซอยแคบมากเจ้าหน้าที่ไปถึงนะบอกโอ้โหซอยแคบมากเลยพี่
แล้วไฟมันก็ลุกลามเร็วนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็รถดับเพลิง
พยายามเข้าไปที่จะระงับเหตุนะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นซอยแคบ
เจ้าหน้าที่ต้องลากสายยางฉีดน้ำเข้าไปเพื่อดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้นะครับ
เพราะว่าต้องลากสายเข้าไปเป็นร้อยเมตรเลยเพลิงกำลังลุกไหม้บ้าน
ครึ่งตึกครึ่งไม้สูงสองชั้นนะครับเนื้อที่สามสิบตารางวา
ซึ่งแบ่งเป็นห้องสำหรับให้เช่าหลายสิบห้อง
ชาวบ้านรีบวิ่งหนีออกมาจากซอยนะฮะโอละหมานกันเลย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา สามสิบ นาที สามารถที่จะต่อสายลากเข้าไป
แล้วก็ควบคุมเพลิงได้นะฮะจากการตรวจสอบปรากฏว่าพบผู้เสียชีวิตครับ
เป็นเด็กหญิงชาวไทยอายุ สิบสาม ปีหนึ่งราย เสียชีวิตอยู่บริเวณห้องน้ำชั้นล่าง
เมื่อผู้เป็นแม่เนี่ยมาเห็นสภาพลูกถึงกับร้องไห้เสียใจนะฮะ เหตุการณ์นี้

เจ้าหน้าที่คาดว่าน้องเนี่ยอาจจะกลัวเรื่องของไฟไหม้ก็เลยวิ่งไปหลบในห้องน้ำคุณ
แต่ปรากฏว่าถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตคาบ้านนะฮะ

ได้ยินนะว่าแบบไม่ควรที่จะเข้าไปห้องน้ำเพราะมันไม่มีทางออกอื่นแล้ว
คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเวลาเกิดไล่เลี่ยกันตีสองในพื้นที่สอนอบางเขน
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ

ที่เกิดเหตุนะฮะอยู่ภายในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด แยก ยี่สิบสอง นะฮะเป็นเหตุเพลิงไหม้ร้านค้านะฮะ
ยังไม่มีรถน้ำนะฮะรถน้ำยังไม่ถึงนะฮะ
นี่ฮะตอนช่วงที่รอรถน้ำกันอยู่นะคุณผู้ชมฮะ

ผลโยธิน สี่สิบแปด แยก ยี่สิบ นะครับ
แขวงอนุสวรีเขตบางเขนกรุงเทพนะฮะ
ได้มีการรีบประสานรถน้ำจากสถานีดับเพลิงบางเขนนะครับ

แล้วก็อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงด้วยนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ตรงข้ามคอนโดบ้านสวนบางเขน
พบเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงที่ร้านอาหารอีสานแห่งนี้นะครับ
เห็นไหมฮะว่าสายไฟตรงนี้ก็กลัวนะ
ใช่ กลัวจะลามติดสายไฟเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ฮะเพลิงเนี่ย
อีกหนึ่งตู้นะครับเจ้าหน้าที่รีบระงับเหตุ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้น
ทั้งร้านอาหารทั้งร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้เจ้าของร้านอาหารอีสานนะฮะก็คือนางสาวมาลีมิชิต
ให้การบอกว่าที่ร้านขายอาหารประเภทส้มตำน้ำตกลาบก้อยอาหารอีสานแล้วครับ
แล้วก็ปิดร้านช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา

ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ยังไม่ทราบจริงว่ามันเกิดจากอะไร

แล้วที่ร้านเขามีพวกแบบเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออะไรยังไงไหม
มีฮะเครื่องใช้ไฟฟ้ามีมีตู้เย็นคุณ
ตู้ทำความเย็นเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้ตลอด

ถ้าเกิดว่าตู้แบบเก็บของแช่ของสดอะไรแบบนี้

ไม่รู้ว่าจุดสาเหตุมันมาจากตู้แช่ของหรือเปล่า
ส่วนนี้มีถังกงถังแก๊สขนาดเล็กเก็บอยู่นะ
โชคดีที่มันไม่ระเบิดนะฮะ
นี่เป็นเหตุไฟไหม้ใหญ่สองที่นะฮะ